สรุปแล้วตอนนี้มี สาม ประเด็นที่สำคัญ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกมนูลวิเชียนนิต
ซึ่งเป็นผู้มนวยการสำนักสนับสนุนงานสืบสวนของกรกต.
เป็นคนกลางที่นั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวอยู่นี่นะครับ
ก็แถลงเรื่องแรกก่อนนะครับคะแนนรวมของผู้ได้รับสิทธิ์ได้รับการเลือกตั้ง

ก่อนที่กรกตช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ได้มีการนัดบอกว่าจะเปิดเผยคะแนนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้

แต่ปรากฏว่ามีการเปิดเผยคะแนนออกมาก่อนแล้ว
แล้วก็มีการยกตัวอย่างของบางพักออกมานะครับ
รวมถึงมีการแจกเอกสารให้สื่อมวลชน
นั้นนำสามารถเอาไปเผยแพร่ได้นะครับ

สำหรับคะแนนรวมของแต่ละพัก
อย่างพักพลังประชารัฐก็ได้ แปดล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันหกสิบ คะแนนนะครับ
พักเพื่อไทยนะครับได้ เจ็ด เก้า สอง ห้าหกสิบเอ็ด คะแนน
ลำดับสามคือพักอนาคตใหม่นะครับ
ก็ได้ หกล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนนครับ
อันดับสี่คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับ

อันดับห้าก็คือภูมิใจไทยนะครับ
ได้ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ
แล้วก็ตามลงมาด้วยเสรีรวมไทยนะครับ
ได้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน
ชาติไทยพัฒนานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบ คะแนน
เศรษฐกิจใหม่นะครับตัวเลขก็ออกมาแล้วนะครับ

แล้วก็พักประชาชาตินะครับก็ได้ สี่แสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก คะแนน
ส่วนลำดับที่ สิบ ก็คือพักเพื่อชาตินะครับ

ที่เหลือก็ไล่เลี่ยงลงมาคือพักรวมพลังประชาชาติไทย
ชาติพัฒนาพลังท้องถิ่นไทยแล้วก็รักผืนป่าประเทศไทย
นี่คือประเด็นแรกที่กรกตมีการแถลง
เราตัดกลับเข้าไปใหม่นะครับที่กรกตขณะนี้
กำลังมีการพูดถึงเรื่องของการหยุดแชร์ข่าว
ซึ่งกรกตบอกว่าเป็นข่าวปลอมข่าวมั่ว
ขอให้ประชาชนนั้นหยุดแชร์ด้วยนะครับ